มาถึงข่าวที่ปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้

จ่อหัวคนชิงจักรยานยนต์หนี
คือไอ้นี่มีพิรุษ

ตำรวจจะเรียก เรียกเสร็จปั๊บไม่จอด ไม่จอด เรียกแล้ว อ๋อ

ตามมาทันกันทันกันเสร็จปั๊บชุลมุน

ไอ้หมอนี่มันแย่งปืนตำรวจไปได้

โอเค

เหตุการณ์บางช่วงที่ผมเล่าให้ฟัง

ไล่ตามมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยมา

วิ่งไปล็อกตัวผู้ชายคนนี้นะครับอีกฝ่ายต่อสู้ขัดขืนต่อสู้กัน
ล้มกิ้งโอ้ตำรวจหน้าทิ่มไปแล้วนะ
โอ้จังหวะนี้เสียวปืนจะลั่นนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหจากนั้นพอแย่งปืนไปได้วิ่งหนีครับวิ่งหนีข้ามถนนไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ยังไม่จบ
ต่อมาตำรวจสพเมืองอุตรดิษฐ์ลงพื้นที่สี่แยกสัญญาณไฟบ้านเกาะนะครับ
อำเภอเมืองพบจ่าสิบตำรวจชิติพัฒน์กันน้ำอ่าง
ท่านผู้บังคับหมู่งานจราจรครับยืนรอกำลังเสริมแล้วให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นขี่รถจักรยานยนต์หวัดเสียวก็เลยเรียกตรวจ
แต่อีกฝ่ายขี่หนีอะขี่หนีพิรุษดิพิรุษดิ
เชื่อว่ามีสิ่งผิดกฎหมายแน่ก็ไล่ตาม
ไล่ตามมาถึงสี่แยกนะครับเกิดการต่อสู้กัน
อีกฝ่ายแย่งปืนแล้ววิ่งหนีไปครับทิ้งกระเป๋าตกอยู่หนึ่งใบ
ข้างในไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊กลายหนึ่ง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันต่อเนื่องกันนะคุณผู้ชมตามนะ
โพสต์แจ้งว่าพ่อโดนจี้รถกลางสี่แยก
สี่แยกใหญ่แอร์ตรงนั้น คือคันที่คนร้ายเนี่ยเอาปืนไปจี้อะสิ
อ่าใช่ใครเจอแจ้งเบาะแสหน่อย
คนร้ายจี้รถดรีมคุรุสภาสีขาวฟ้าเดิมๆรถหนูเอง
เออซึ่งเหตุเกิดไม่ห่างจากสี่แยกมากนักครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยจังหวะนี้พอไปแล้วเดี๋ยวไปจี้รถเขาแล้ว
พอไปตรวจสอบพบนะครับผู้เสียหายถูกชิงรถก็คือ
นายสมพรพลประถมอายุห้าสิบห้าปี
เล่าบอกว่าขี่รถจะกลับบ้านเจอคนร้ายนะ
วิ่งมาดักหน้าแล้วใช้ปืนเจาะหัวนะครับ
พี่ทำถูกแล้วรักษาชีวิตเอาไว้ครับ
มันมีปืนไหม มีครับปืนผมผมก็โดดรถหนี

ผมวิ่งเข้าไปนี่เลยครับ เราก็วิ่งเข้านี่เลย อ่าผมก็วิ่งเข้ามาอยู่
มันมีปืนไหม มีครับปืน ตอนเราเห็นตอนแย่งปืนกับตำรวจ ตอนแย่งปืนไม่เห็น
คุณผู้ชมครับคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปทางท่าอิดล่าง
อำเภอเมืองอุตรดิษฐ์ครับมุ่งหน้าสะพานข้ามแม่น้ำน่าน
พบประวัตินายพิษณุปัญญาเต็บปิ่น อายุสี่สิบปี
มีหมายจับในคดีค้ายาเสพติดเมื่อปีสองพันหกสิบห้าอยู่ระหว่างหนีฮะ
นี่หนีคดีอยู่เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเนี่ยเห็นตำรวจขี่รถจักรยายนตามใช่ไหม
ก็กลัวจะถูกจับตามหมายจับที่ที่เบิร์ตบอกไปเมื่อสักครู่
ก็เลยต่อสู้ขัดขืนแล้วก็หนีไง
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเข้าข่ายความผิดเพิ่ม
ก็คือขัดขืนการจับกลุ่มทำร้ายเจ้าหน้าที่ชิงทรัพย์นะฮะด้วยปืน
หากโดนจับเนี่ยเพิ่มก็ต้องเพิ่มต้อง บวกทวีคูณไป โอ้โห ครับ
แต่ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับพี่ตำรวจท่านนี้
ผมบอกถ้าไม่มีพี่ตำรวจท่านนี้จะรู้ไหมว่าไอ้หมอนี่คือคนร้ายตามหมายจับ
เออก็ไม่มีใครรู้เลยว่า มีคดียาเสพติดติดตัวอยู่อะ อ่านี่อ่านี่นี่
นี่ผมชื่นชมนะพี่นะ ผมชื่นชมพี่อืม